เขามีการจัดงานบุญงานศาลหลักเมืองงานใหญ่นะฮะ
แล้วทีนี้มันมีการจัดคอนเสิร์ตด้วย
มีการตีกันหน้าเวทีคอนเสิร์ตแล้ว
ในวงเล็กและเริ่มขยายไปอีกวง

คนที่วิ่งหนีออกไปนอกงานก็ปลาขวดใส่คนที่อยู่ในขอบรอบรั้วของงาน
คนในขอบรอบรั้วของงานก็พยายามจะออกมาตีกันอีก
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ โอเคครับผมขอยุติคอนเสิร์ตแค่นี้นะครับผมนะครับ เอาไม่อยู่

เพราะว่าเริ่มที่จะมีการตีกันหนักหน่วงแล้วนะครับ
คนบางส่วนก็หนีออกมาจากนอกงานนะฮะ
หนีออกมาจากในงานนะครับออกมาอยู่ข้างนอกนะฮะ
ก็มีร้านค้าต่างมันกั้นไว้ใช่ไหมคุณ
ส่วนคนข้างในก็พยายามจะกรูออกมาเพื่อจะตีคนข้างนอก

นั่นคือคนที่เขาอยู่บนเวทีคอนเสิร์ต
เขาก็ประกาศบอกว่าไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วนะฮะ
ขอทุกคนสงบใจเย็นอยู่
ระวังอันตรายกันด้วยนะครับทุกท่านนะครับ
นี่โอ้โหกลายเป็นเหตุชุลมุนใหญ่ที่ทางเพจเฟซบุ๊คเจ๊ม้อยวีพลัส

บอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม
ในงานศาลหลักเมืองอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำนะครับ
ทีนี้ครับมันมีอีกหลายมุมหลายคลิปที่คนเขาถ่ายไว้ได้นะฮะ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อีกคนหนึ่งเล่าให้ฟังบอกว่า
ระหว่างที่ดนตรีกำลังบันเลงผู้คนเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน
จากนั้นครับมีวัยรุ่นสองกลุ่ม

เป็นวงเล็กนะชกต่อยกัน
ทีนี้ครับมันก็บานปลายตำรวจกำลังไปเข้าห้ามนี่
ชกกลุ่มแรกเจ้าหน้าที่ก็ไปเข้าห้าม
นี่ผู้ชายเสื้อขาวนี่ยังเต้นอยู่เลย เออใช่นี่
แล้วคนอื่นก็เริ่มที่จะไปห้ามปรามแล้ว
มีผู้หญิงด้วยเห็นไหมผู้หญิงไปห้ามไว้นะครับ
แล้วทีนี้สักพักหนึ่งกลุ่มนี้แยกกันแล้ว
มีอีกกลุ่มหนึ่งคุณอีกกลุ่มหนึ่งตีกันอีกแล้ว
สักพักหนึ่งขยายวงไปเรื่อยนะฮะ
จนกระทั่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สามถึงสี่ นัด
และกระสุนปืนนั่นแหละครับโดนขาของเพื่อนของเขาที่มาด้วยกัน
เพื่อนของเขาล้มลงแล้วก็มีกู้ภัยเข้ามาช่วย
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
มีวัยรุ่นสองกลุ่มตีกันตรงนี้ก่อนครับ

ใช่ครับใกล้จบวัยรุ่นก็เริ่มทยอยกันออก

ครับหลังจากนั้นก็เวียงขวดใส่กันครับ
ตอนนั้นก็ชุดละมุนมากเลยครับไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนครับ
โอ้คือในงานเขารู้ว่าเป็นงาน ใหญ่ ใช่ไหมคุณ มี วัยรุ่น ค
ตำรวจก็มีนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็มี
เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็มีอาสาหน่วยต่างก็มานะฮะ
แต่ทีนี้แหมมันกระจายตีกันเนี่ยแยกกันไม่ถูกเลยนะ
ไปแยกแต่ละวงแยกไม่ทันเลยนะครับ
จนกระทั่งมีการตีกันใหญ่เลยแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นนะครับ
อาการของคนที่ถูกยิงนะคุณคือนายชัยวัดสมอยู่นะครับ
ถูกยิงบริเวณสะโพกด้านขวาตอนแรกเนี่ยนะฮะก็กระสุนเนี่ยฝังในเนี่ย
ทางหมอก็ได้ผ่าเอากระสุนออกแล้วเขาก็เปิดให้ดู
กระสุนฝั่งในอยู่ตรงสะโพกขวาแล้วก็ได้รับการรักษา
ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วแต่ว่าแพทย์ยังไม่อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลนะครับ
ตัวเขาเองให้ข้อมูลกับทางผู้สิทธิ์ข่าวของเรา
บอกว่าเขานะก็เห็นเหตุการณ์ของวัยรุ่นที่ตีกัน
แล้วเขาก็วิ่งตามตำรวจไปเพื่อที่จะไปอะไรรู้ไหมคุณ
ไปช่วยตำรวจในการแยกกลุ่มวัยรุ่นที่ตีกัน
ไปช่วยตำรวจเขาบอกเขาไม่ได้เป็นคนไปตีด้วย
เขาจะไปช่วยตำรวจนะครับแต่ทีนี้กระสุนมันเข้ามาที่ตัวเขาพอดี
เขาก็เลยถูกหามส่งโรงพยาบาลนะครับ
ผู้ปกครองของผู้ได้รับบาดเจ็บก็เตรียมนำเอกสารเข้าแจ้งความที่สภ.ประคำ
เพื่อให้ตำรวจติดตามตัวมือยิงมาดำเนินคดี
พกปืนมาใครยิงสามสี่นัด
ตำรวจตอนนี้ได้ลงพื้นที่หาข้อมูลเบาะแส
เพื่อติดตามกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันในงาน
แล้วก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะฮะว่าเป็นวัยรุ่นบ้านไหน
บ้านไหนคือพื้นที่ไหนคนในพื้นที่หรือว่าวัยรุ่นต่างอำเภอต่างถิ่น
เพราะมีคนมาเที่ยวงานนี้เยอะมีทั้งคนในพื้นที่และคนนอกพื้นที่นะครับ
คนที่ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงในงานจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นนะครับ
ก็จะได้สอบปากคำจากนายชัยวัดผู้บาดเจ็บก่อน
เพื่อเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นเบาะแสในการติดตามตัวมือยิงมาดำเนินคดี

หยิบติดไม้ติดมือมาได้

คือเขาขายของได้งานใหญ่แบบนี้

ถ้ามันจะมาตีกันแบบนี้กลัวอันตราย

เมื่อกี้บอกว่าลูกฉันก็มาเที่ยวงาน
นี้เหมือนกันลูกฉันฉันก็ห้ามไม่ได้

ลูกฉันกลับก่อนที่เขาจะตีกัน

ตีกันบ่อยด้วยไงแล้วพอมันรุนแรง
รุนแรงขึ้นเนี่ยเขาก็เลยกังวลว่า

แต่ทำยังไงถ้าเกิดมีตีกันแบบนี้

ในการจัดงานแต่ละครั้งขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ย

งานบุญงานบวชงานคอนเสิร์ต
อะไรทุกทีเลยมีการตีกันทุกครั้ง